มาดูความคืบหน้าคดีสะเทือนขวัญที่จังหวัดตากนะคะ
ที่เป็นครอบครัวคนงานชาวพม่าสี่ศพ

คือเอาไม้หน้าสามท่อนใหญ่ใหญ่ที่มีตะปูตอกติดปลายเนี่ย
ฟาดเข้าไปที่ศีรษะของทั้งพ่อแม่ลูกนะคะ
ล่าสุดตำรวจจับตัวคนร้ายได้หมดแล้วนะคะ
นายสวยและนายสุยค่ะไปจับได้ที่รัฐกะเหลี่ยง
ตอนนี้อยู่ระหว่างการรอส่งตัวนะคะ
เมื่อวานนี้ตำรวจเมียนทะเลจังหวัดผาอัน
รัฐกะเหลี่ยงของพม่าได้จับตัวนายสวยและนายสุย
พ่อแม่ลูกรวมสี่ศพในพื้นที่บ้านแม่ตาวจังหวัดตากได้
มีรายงานว่าไปจับได้ที่ฝั่งประเทศพม่าห่างจากชายแดนจังหวัดตาก หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรค่ะ
ต่อมาตำรวจจังหวัดเมียวดีของพม่าได้ประสานมายังตำรวจภูทรแม่สอด
พร้อมนำรถเข้ามารับตัวลูกสาวซึ่งเป็นลูกเลี้ยงของผู้ตายและญาติไปสอบปากคำเพื่อชี้รูปผู้ต้องหาด้วยนะคะ
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พร้อมด้วยนายอูอ่องมินทูตแรงงานเมียนมาประจำประเทศไทย
ก็เดินทางไปที่สถานีตำรวจภูทรแม่สอดตรวจสอบเรื่องสำนวนคดี
แล้วก็ร่วมสอบปากคำนางมุ้ยภรรยาของนายสัวที่ถูกจับได้เป็นคนแรกเพิ่มเติม
กลายเป็นว่านางมุ้ยกลับคำให้การค่ะ บอกว่าไม่รู้ไม่เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลย
บอกว่าวันเกิดเหตุเธอหลับอยู่หลังจากนั้นอยู่สามีกับเพื่อนไปก่อเหตุมา
แล้วก็กลับมาปลุกเธอที่บ้านแล้วพากันหลบหนีซึ่งมูลเหตุเกิดจากการทะเลาะเบาะแว้งกันมาโดยตลอด
แต่ฝั่งลูกสาวของผู้เสียชีวิตนะคะบอกว่าไม่เชื่อ ไม่เชื่อที่บอกว่าไม่รู้ไม่เห็น
เพราะว่าไม้ที่ถูกทิ้งไว้แถวรอบที่เกิดเหตุมันมีตั้งสามท่อนเปื้อนเลือดทุกท่อน
จะมีคนแค่สองคนได้ยังไง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพอรู้ข่าวว่านายสวยและนายสุยถูกทางการพม่าจับได้แล้วเนี่ย
บอกว่าดีใจมากทำอะไรไม่ถูกเลยก็อยากให้ทั้งคู่ถูกส่งตัวมาดำเนินคดีที่ประเทศไทยนะคะ
ก็เห็นว่าเขาบอกว่าจับได้แล้วก็ดีใจค่ะดีใจดีใจมากเลยค่ะ
ถ้าเขาจับได้ก็อยากให้เขาส่งมาในเมืองไทยนี้ค่ะส่งมาให้แบบ เมืองไทยสอบสวนคดีอะไรอย่างนี้ค่ะ
ตอนนี้ยังตอบไม่ได้นะคะ ว่านายสวยและนายสุยจะถูกทางการพม่าส่งตัวมาที่สภ.แม่สอด
ไม่ได้มีการทำสนที่สัญญาส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนกันค่ะ
ตอนนี้ก็เลยอยู่ระหว่างการประสานเจ้าหน้าที่ทูตพม่า
ส่งตัวทั้งคู่กลับมาดำเนินคดีในประเทศไทย
แต่ก็มีโอกาสเหมือนกันที่ทางการพม่าจะไม่ส่งตัวมา

ทางการประเทศไทยเองก็จะดำเนินการในส่วนของภรรยานายสัวที่ถูกจับ
ส่วนทางการพม่าก็จะดำเนินคดีกับนายสวยและนายสุยเองค่ะ
ซึ่งประเด็นนี้เขาบอกว่ามันจะกลายเป็นช่องโหวตหรือเปล่า
ในการดำเนินคดีกับชาวพม่าที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยแล้วก่อเหตุอาชญากรรม
ทางด้านของพันตำรวจโทจิรศักดิ์ก็บอกว่าไม่เป็นช่องโหว
เพราะตำรวจเองก็มีมาตรการในการป้องกันอยู่
โดยเมื่อวานนี้ครอบครัวของนางมะขินละผู้เสียชีวิตก็ได้ประกอบพิธีฌาปนกิจศพเหยื่อทั้งสี่ศพพร้อมกันที่สุสานบ้านแม่ตาวในอำเภอแม่สอดนะคะ มีการจัดพิธีอย่างเรียบง่าย
ท่ามกลางญาติพี่น้องแล้วก็เพื่อนบ้านกว่า สองร้อย คน ซึ่งบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ